เอ้าท่านผู้ชมครับไปสมุทรสาครหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
มุทรสาครเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเห็นแล้วก็น่าตกใจ

นะฮะเพราะว่ามีเด็กวัยรุ่นสามคนนะฮะถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
แล้วจากสภาพที่ถูกทิ้งศพเอาไว้เนี่ยนะฮะถูกทิ้งกันอยู่ในป่าย่า
ลักษณะเหมือนกับเป็นจุดกองขยะอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดเจอศพมีอุปกรณ์เสพยาเสพติดมีสายไฟที่ขโมยมาด้วยนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบพื้นที่สันนิษฐานว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
ไปมาดูห่างๆว่าเขาจะดูว่าใช่ลูกเขาเปล่าครับ เดี๋ยวก่อน

นี่เป็นญาติญาติที่มานะครับท่านผู้ชมครับ
ญาติของ วัยรุ่นที่เสียชีวิตนะฮะ

ศพก็ถูกทิ้งนอนกองกันอยู่นะฮะ
ลักษณะเป็นป่าย่าลกทึบแบบนี้ฮะ

ใช่ค่ะแล้วก็ถูกยิงที่ศีรษะเหมือนกันทั้งสามคนเลยนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ไปดูแล้วศพนี้ก็คือคนในพื้นที่อะ
เป็นวัยรุ่นในพื้นที่เคยมีประวัติ

เจอศพเมื่อวานนะวันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับ
เย็นเมื่อวานนี้ฮะสพเมืองสมุทรสาครนะครับ
เจ้าของพื้นที่แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบนะฮะ

ป่าย่าตรงนี้เป็นป่าปลือนะฮะ
ในซอยลิงเก่าหมู่ห้าตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
จุดเจอศพอยู่ห่างจากถนนซอยลิงเก่าเข้าไปในป่าปลือเนี่ย
สักประมาณสองร้อยเมตรนะ
คนนี้ก็นอนกองรวมกันอยู่นะครับนะ
มีเลือดนี่แห้งกรังแล้วนะครับ
ศีรษะกับใบหน้าเนี่ยมีร่องรอยการถูกยิง
เบื้องต้นคาดว่าเป็นปืนเก้ามอมอนะครับ
มีปลอกกระสุนปืนตกในที่เกิดเหตุอยู่ห้าปลอกนะฮะ
จากการตรวจสอบทำให้พบว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามนะครับ
มีนายสิริพงศ์หรือว่าในออมอายุสิบเจ็ดนะฮะ
กระสุนเนี่ยถูกยิงเข้าศีรษะหนึ่งนัดนะฮะ
นายสุริพงศ์เนี่ยเป็นศพที่สวมเสื้อแขนยาวสีดำ
กางเกงขาสั้น นอนตะแคงข้างนะฮะมือซ้ายของเขา
เนี่ยกำหวีเอาไว้นะฮะไม่สวมรองเท้านะครับ อีกศพหนึ่งชื่อในคิวโอ้โหในคิวนี่ท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนลักษณะสภาพศพเป็นอย่างนี้นะ
อายุสิบสามฮะใช่อายุเพิ่งสิบสามนะครับ
เสื้อยืดกางเกงขายาวไม่สวมรองเท้า
ลักษณะสภาพศพถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด
ขดตัวแล้วหมุนหนอนด้วยนะหนุนหมอนด้วยนะฮะ
คือปลายเท้าเนี่ย อยู่ที่ปลายเท้าของในออมนะฮะสำหรับศพของในคิวนะฮะเราต้องให้ท่าน
เห็นท่าทางลักษณะแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันสันนิษฐานได้เยอะแยะไปหมดเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มาทำร้ายที่ยิงเขาแล้วก็เอาศพมาทิ้งเอาไว้นะครับ

ชื่อป๋องนะฮะอายุสิบแปดปีนะครับ
กางเกงขาสั้นไม่ใส่เสื้อนะฮะ
สวมรองเท้ามีรอยสักที่ขาขวา
ศพของในป๋องจะนอนหงายแล้วทับในออมเอาไว้นะ
คาดว่าทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะครับ

ที่นอนทับกันอยู่แล้วเนี่ยศพทับอยู่นะฮะ

มีตะแกรงหน้าของรถจักรยานยนต์เนี่ย

ตะแกรงหน้ารถจักรยานยนต์มีอุปกรณ์เสพยาเสพติดนะครับ
นี่ฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับ
มีขวดน้ำมีกันไกลมีมีดทำครัว
มีแก้วพลาสติกสองใบ
มีกระเป๋าสีดำอีกหนึ่งใบ
นี่นะฮะอยู่ใกล้ใกล้ศพนะครับ
ซึ่งมันอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพอะ

เมตรตรงนี้จะมีเพลิงพักทำด้วยผ้าใบอยู่ด้วย
มีเศษผ้าต่างวางอยู่เกลือนเลย
ผ้าใบก็ลักษณะแบบขึงเหมือนเป็นแบบหลังคา

แถวแถวนั้นยังมีโครงรถจักรยานนะครับ

มีโทรศัพท์มือถือตกอยู่เครื่องหนึ่ง
ซึ่งบริเวณจุดเพลิงพักที่เป็นผ้าใบเนี่ย
มีกองไฟกระจายอยู่สองถึงสามกองนะครับ
มีปลอกสายไฟสีดำคล้ายกับสายไฟสื่อสารสายสื่อสารอะไรพวกเนี้ย

นายวิชาญจันโชธผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตะบนท่าทรายนะฮะ

บอกว่าทั้งสามศพที่เสียชีวิตเนี่ย

บอกว่าทั้งสามศพเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านนะ

คือลักษณะนิสัยของทั้งสามคนเนี่ยนะฮะ
คือจะชอบลักเล็กขโมยน้อยนะ

เพิ่งไปก่อเหตุขโมยสายไฟมานะฮะ

เจอพวกกองสายสื่อสาร

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเพิ่งไปก่อเหตุขโมยสายไฟมา
แล้วก็มาพบว่าเป็นศพเสียชีวิตเนี่ยแหละฮะ อืม

ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ลงพื้นที่ไปหาวัตถุพยานเพิ่มเติมค่ะ
เบื้องต้นให้น้ำหนักไปที่เรื่องของยาเสพติดนะคะ
แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของการไปขโมยสายไฟตามโรงงานต่างนะคะ
ทางเข้าหลักอยู่ติดกับโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง
ฝั่งขวามือจะเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทร
ฝั่งซ้ายมือจะเป็นหอพักคนงานที่มาเช่าอาศัยอยู่นะคะ
ด้านในป่าปลือก็จะมีบ่อน้ำ
ก็จะมีแค่เด็กและชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้นที่รู้ค่ะ
มีทางเข้าออกสามทางค่ะ
คือทางเข้าบริเวณซอยลิงที่อยู่ฝั่งขวา
อีกเส้นทางหนึ่งก็คือทางเข้าบริเวณซอยโรงงานกระดาษ
เส้นทางสุดท้ายก็คือบริเวณกำแพงด้านหลังของหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลองให้กลุ่มเด็กในพื้นที่พาเดินดูหน่อย
ว่าเส้นทางที่กลุ่มผู้ตายใช้เดินเป็นประจำเนี่ยมันคือตรงไหน
หรือว่าเวลาไปรวมกลุ่มมั่วสุมกันเนี่ยจะไปตรงไหนยังไง
นี่ค่ะเด็กในพื้นที่ก็พาคุณภูริพัฒน์เดินดูเลย

กลุ่มผู้ตายจะใช้เส้นทางกำแพงด้านหลังของหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ

ตลอดทางก็เนี่ยค่ะจะมีโครงสร้างปูนร้างมีต้นไม้รกทึบ
พอเข้าไปด้านในมีกำแพงแบบนี้ค่ะ
เหมือนกับถูกทุบไว้เป็นรูให้คนลอดเข้าออกได้นะคะ
ห่างจากบ้านเอื้ออาทรประมาณสักสองสามร้อยเมตร
ก็จะเป็นโพรงต้นไม้จุดนี้แหละคุณผู้ชม
เด็กในพื้นที่บอกว่าเนี่ยกลุ่มผู้ตายอะ
ครับ มักจะมามั่วสุมเสพยาเสพติดกันตรงนี้เลย

อ่าก็มีเสื้อผ้านะของกลุ่มผู้ตายนะคะ

มีขวดน้ำมีซองบุหรี่มีสายไฟ
นี่ที่เคยไปขโมยกันมานะสายไฟหลายเส้นเลยค่ะ
แล้วก็มีถุงซิปไม่รู้ว่าเอาไว้บรรจุอะไรอะ

มาฉีดยากันแถวนี้ ครับผม

มันมีหลายคนไหมกลุ่มเขาอะ

ก็ตรงประมาณตรงที่มันจะมีหลังคา มันจะเป็นแคมป์ตรงนั้นครับ

ทำตรงนั้นต่อ อืมแต่ ครับ

แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มาตรงนี้เพราะว่ามันรับตาคน

ทีมข่าวได้คุยกับเด็กชายเอนามสมมุติค่ะเด็กชายเอคนนี้เป็นคนที่เจอศพเป็นคนแรก ครับ
เขาก็บอกว่าผู้ตายทั้งหมดเนี่ยนะเป็นเพื่อนของเขานะคะ
ที่ผ่านมากลุ่มผู้ตายก็จะมารวมกลุ่มกันเสพยาเสพติดเป็นประจำ
แต่เด็กชายเอบอกว่าผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดด้วยนะแต่ผมมารู้จักกับผู้ตายทั้งสามคนเลย
ก่อนพบศพบ่ายสามโมงเมื่อวานค่ะเด็กชายเอนามสมมุติคนนี้บอกว่า
ตัวเขากับเพื่อนเจ็ดแปดคนได้นะคะอายุก็เนี่ยสิบเอ็ดถึงสิบห้าปี
ยังอายุน้อยกันอยู่เลยก็ชวนกันไปเล่นน้ำที่บ่อน้ำใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพอะค่ะ
พอเดินไปถึงเห็นคนนอนอยู่ก็ตกใจก็วิ่งหนีกันแตกกระเจิงด้วยความเป็นเด็กอะนะคะ
ตอนแรกไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเขาไปนอนหลับกันอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นศพนึกว่าเป็นคนไปนอนหลับกันอยู่
พอตกใจวิ่งหนีกันไปแล้วชวนกันเดินย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงว่าตกลงเขาหลับหรืออะไรกันแน่
แล้วก็ปรากฏว่าเห็นว่าเอ๊ะยังนิ่งอยู่ โยนโฟมใส่ ก็ยังนิ่งอยู่พยายามไปใกล้ก็ยังนิ่งอยู่
ก็เลยมั่นใจว่าไม่ใช่แค่นอนหลับแล้วน่าจะเสียชีวิตทั้งสามศพก็เลยรีบวิ่งไปบอกผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ตอนแรกก็นึกว่าเขาหลับแต่ผมสังเกตคนที่ถอดเสื้อครับผู้เสียชีวิตคนที่ถอดเสื้อ
ท้องเขาไม่แฟบขึ้นแฟบลงเลยท้องแบบนิ่งเลยครับ แล้วก็ไปสังเกตคนหนึ่งเขามีเลือดไหลออกมาตรงขมับ
เนี้ยครับประมาณ ครับ อ๋อ เราเห็นเลือดไหลออกมาตรงขมับ ตอนนั้นเรารู้เลยไหมว่าเขาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ครับผม
ผมก็อาจจะเป็นหัวแตก แผลเลือดไหลตอนคืนแล้วไม่ไม่ได้เช็ดอะไรประมาณนี้ครับผมก็นึกว่าอย่างนี้
ตรงนั้นเนี่ยเขาเป็นคนเขาเป็นสถานที่ทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ เขาถ้า
พวกผู้เสียชีวิตเขาจะมาเสพยาเผาสายไฟอะไรประมาณนี้ครับ

เขาก็ขโมยสายไฟแล้วมาเผาครับ

เอาทองแดงมาขายแล้วก็ซื้อยาอะไรประมาณนี้แหละมั้งครับ

เคยเจอเคยรู้จักกับกลุ่มคนตายไหม

แบบผมเคยเล่นกับเขาอะไรประมาณนี้ครับเคยเล่นด้วยกัน
เคย ผู้ตายที่ถอดเสื้อเมื่อก่อนเขาอยู่บ้านเอื้อนี่แหละครับ
คุณผู้ชมคะชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ
ห่างจากจุดที่พบศพประมาณ สองสามร้อย เมตร
ก็เล่าให้ฟังบอกวันเสาร์นะคะได้ยินเสียงปืนดัง
จุดที่เจอศพเลยได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ตอนแรกคิดว่าชาวบ้านไปยิงนกก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรค่ะ
บอกว่าเย็นวันเสาร์อะ ได้ยินเย็นวันเสาร์ได้ยินว่ายังไงบ้าง ก็ได้ยินเสียงปืนให้
ปกติก็แล้วได้ยินอ๋อได้ยินเสียงตอน
ยิงหนูยิงอะไร โอ้แต่เขานัดหลายนัดเหมือนกัน
หลายนัด เหมือนกัน ช่วงเวลาประมาณกี่ โมงที่ ได้ยินกัน ไม่ได้ใส่ใจว่าเออฆ่า คนตายอะไร ช่วงโพล้เพล้นี่แหละ อืมช่วงโพล้เพล้เนี่ยช่วงสักประมาณหกโมงเนี่ย ของวันไหนอะ วันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเจอศพเนี่ย ตอนนั้นเราคิดว่าเป็นยังไง ใช่ใช่ ของวันวันเสาร์ ใช่ อืมคือแถวนี้คือเป็นธรรมดา คือได้ยินกันบ่อยบางทีก็ยิงนกยิงอะไรกันไง เออ อืมแต่ไม่รู้ว่าจะ

วันนี้เราได้คุยกับแม่ของนายออมนะฮะ
วันนี้แม่เนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ไป
เรื่องการรับศพของลูกชายด้วยนะฮะนี่ฮะคือแม่ของออม
บอกว่ามีลูกหกคนนะฮะออมเป็นลูกคนโตนะครับ
ซึ่งเป็นลูกติดกับสามีเก่านะฮะ ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
แต่แม่บอกแม่ก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าลูกจะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
หลังเกิดเหตุก็เสียใจนะฮะที่ลูกต้องมาเสียชีวิตด้วยการถูกยิงแบบนี้
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้จะได้รู้ว่าเป็นใคร
เพราะว่าโหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะที่มาทำกับลูกแม่อย่างนี้

สำหรับศพของนายสุริพงศ์หรือว่านายออมนะครับ
ทางครอบครัวจะรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสุริมงคล
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนบ้านเกาะอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
ซึ่งที่บ้านบอกจะทำพิธีชาปนกิจทันทีนะฮะ ค่ะ
ขณะที่น้องสาวของน้องคิวนะน้องคิวนี่เป็นเด็กชาย
วัยสิบสามสิบสี่ปีที่เสียชีวิตเหมือนกันเนี่ยนะฮะ น้องสาวนี่อายุสิบขวบเองนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า
พี่ชายเนี่ยเข้ามาบ้านครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่นะคาดว่าสักพฤหัสที่สี่มีนาคมนะครับ
พี่ก็ไม่ได้เรียนหนังสือส่วนมากพี่ก็จะออกไปขี่รถขับรถเล่นกับเพื่อน
นะฮะแล้วก็เคยมีคดีรักทรัพย์ในโรงงานแต่ว่าถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
นะครับ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยน้องสาวบอกว่า ก็ไม่ค่อย

ค่ะ คือพี่เขาเข้าบ้านมาค่ะแล้วเขาถามว่ามีกับข้าวไหมใคร
ของเพื่อนแม่หนูอะค่ะอยู่บ้านเขากำลังสักลายอยู่คิวพี่คิวเขาก็บอกว่าเอองั้นตอนดึกๆเดี๋ยวมาหนูก็บอกว่าไปกินให้เสร็จเสร็จเลยเดี๋ยว
ตอนกลางคืนจะได้หุงใหม่ด้วยเขาจะกินด้วยค่ะ แล้วปกติเขาทำอะไร เขาก็บางครั้งเขาก็ขับรถเล่นกับเพื่อนบางครั้งเขาเข้าไปอยู่ในป่า ไม่ได้
เรียนหนังสือ ไม่ได้เรียน แล้วเขาเคยมีคดี
อะไรติดตัวไหม ก็ก็ไปลักขโมยของในโรงงาน เค แอล

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยกลุ่มของผู้ตายเขามีกันทั้งหมดห้าคน

อายุสิบสาม ในป่องอายุสิบแปด ในออมอายุสิบเจ็ด
สามคนนี้เนี่ยคือเสียชีวิตทั้งสามคน ส่วนอีกสองคนค่ะ
ก็จะมีในใหญ่อายุประมาณยี่สิบปีและในไนท์อายุสิบสี่นะคะ
กลุ่มเขาเลยเหลือกันแค่สองคนเหลือในใหญ่กับในไนท์
คือปกติแล้วเนี่ยทั้งห้าคนนี้ก็จะชอบไปลักลอบมั่วสุมกัน
จุดที่เจอศพนี่แหละค่ะก่อนหน้านี้ค่ะห้ามีนาคมที่ผ่านมา
กลุ่มเพื่อนของผู้ตายทั้งห้าคนเพิ่งถูกแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ที่สพเมืองสมุทรสาครหลังไปขโมยสายไฟในโรงงานร้าง
ตำบลท่าทรายนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเป็นภาพในโรงงานเลยนะคะ
สี่มีนาคมห้าโมงเย็น บันทึกภาพในออมในใหญ่
ในไนท์ในคิวในป๋องเดินออกมาจากโรงงาน
แล้วแบกสายไฟมาด้วยอะค่ะที่ไปขโมยมาจากโรงงานอะ
ช่วงเย็นเย็นก็ก่อเหตุกันแล้วเนี่ยครับนี่ค่ะ
สิ่งที่หายไปในโรงงานแห่งนี้นะคะสายไฟเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยเมตรได้
คุณผู้ชมคะมูลค่าสองแสนกว่าบาทนะสายไฟสี่ร้อยเมตรเนี่ย
ออมเอามีดฟันกล้องวงจรปิดด้วยนะคะให้กล้องหันไปอีกทางหนึ่ง
ครับนี่ค่ะจนมีภาพในใหญ่หันมายิ้มให้กับกล้องวงจรปิดในช่วงท้ายคลิป
ครับเพิ่งมาขโมยสายไฟของโรงงานเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ผู้จัดการแจ้งความดำเนินคดีแล้วจับคนร้ายได้สองคนนะคะ
แต่ล่าสุดเพิ่งไปขโมยเพิ่งจับได้กันเนี่ย
มันเห็นผู้จัดการไปให้การอยู่นะ
พวกอาจารย์ผมก็อยู่ข้างหน้าอย่างเดียว
มันมาขโมยกันบ่อยไหมฮะ โอ้

ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ

ก็จะไปนั่งเล่นอยู่ที่บริเวณสาลาใกล้หมู่บ้าน

หรือมีคนมาบอกก็รีบหนีไป
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นมีพิษมีภัยอะไรกับใครอะค่ะ
เอื้อครั้งเดียวเองที่ตำรวจไอ้ที่โครงการ

ไม่นาน เร็วๆนี้แหละประมาณสามสองสามเดือน เออ จับไปไว้โรงพักนู้นแล้วก็ปล่อยกลับมา อ๋อเหรอเออไป อ๋อ ต้องการนะตำรวจ ใช่ เป็นเยาวชน มันเป็น

ตำรวจเขาเอ้ยนี่มันเป็นเยาวชนลองไปไอ้นี่สิ

ชื่ออยู่ที่โครงการเนี่ยโครงการเขาแจ้งความอยู่ มันเข้า
ไม่ได้นะตอนนี้มันถึงได้เข้ากันทางนี้ไง อ๋อ เข้าใจไหม
คือเขาตั้งยามไว้เลยห้ามเขาเอื้อ

ถ้าเข้าแล้วก็จะแจ้งตำรวจจับเลย

มันไม่ได้มีพิษภัยนะพูดจริงนะนะยายนะ
มันก็ไม่ได้มีพิษภัยกับใครนะมันไม่เคยมาอารวาสนักลงนักเลงกับใครนะ
ไล่มันก็ไปมันก็ไม่เคยต่อรอต่อเที่ยงนะ
ทีนี้ค่ะคำถามคือแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเด็กกลุ่มนี้
ที่มีสามในห้าคนเนี่ยถูกยิงที่ศีรษะเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นนะคะ
คาดว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องยาเสพติด
เพราะว่ากลุ่มเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยมีส่วนผัวพันเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
อีกปัญหาหนึ่งก็เป็นเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อย
โรงงานต่างอาจจะมีคนไม่พอใจ
เพราะเคยเตือนแล้วแต่ไม่ยอมฟัง
แต่ว่าประเด็นสำคัญที่จะต้องเร่งคลี่คลายให้เร็วที่สุด
ก็คือสถานที่ที่ลงมือก่อเหตุยิงทั้งสามศพนี้ค่ะ
เพราะไม่แน่ใจว่าจุดที่พบศพคือจุดที่ยิงหรือเปล่านะคะ
อาจจะถูกยิงจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ด
คุมตัวผู้ต้องสงสัยได้คนนึงค่ะคุณผู้ชม
ไปชี้จุดใกล้กับจุดที่พบศพอะค่ะ
เพราะว่ามีข้อมูลมาว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้
เกี่ยวข้องเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็เชื่อมโยงกับกลุ่มของผู้ตาย
เพราะว่าอยู่ในกลุ่มกวนเดียวกันนี่นะคะนำตัวไปชี้จุด
แต่ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าชายต้องสงสัยคนนี้
เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตมากน้อยขนาดไหน
เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีข้อหายาเสพติดไปก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีการขยายผลเพิ่มเติมค่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตนี่ฮะ ได้นิมนต์พระ
แล้วก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งสาม
ที่จุดที่เจอศพนะฮะตรงจุดนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็ทยอยนำศพที่ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
บำเพ็ญกุศลที่วัดนะฮะก็เป็นที่วัดสุริมงคลในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ก็อยู่วัดเดียวกันหมดเลยนะฮะสามศพนะครับ ก็ท่ามกลางความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
แม่ของคิวที่เสียชีวิตซึ่งถือว่าอายุน้อยที่สุดแล้วฮะ
เด็กชายคิวเนี่ยฮะอายุแค่สิบสามสิบสี่ปีเนี่ยนะฮะ
ทันทีที่รถนำศพลูกชายมาถึงสาราของวัดสุริมงคลนี่แม่ก็จุดทูบ
นี่ครับแล้วก็บอกกล่าวดวงวิญญาณของลูกว่ามาถึงวัดแล้วนะ
ขอให้ลงจากรถ จะได้มาตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
นี่ฮะช่วงที่แม่เนี่ยจุดทูบบอกลูกชายนะครับ
ซึ่งแม่ของน้องคิวบอกกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องรุนแรงมาก
รับไม่ได้ที่ลูกชายอายุแค่สิบสามปีนะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
คือถ้าลูกจะทำผิดทำพลาดหรือว่าต่อก่อคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แม่ของคิวบอกว่าจุดจบของลูกก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้
บ้านอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ ติดต่อนะ
เขาจะไปปกติเขาจะไปแล้วก็เขาจะกลับมาเวลาพี่ไม่อยู่บ้าน
เพราะว่าพี่จะเอ็ดพี่ไม่ให้คบกับเด็กแก๊งนี้

ใช่แต่พี่ห้ามไม่ได้เพราะว่าพี่ต้องทำงานไง
ก็มันมีเรื่องลักเล็กขโมยน้อยมันมีมันมีทุกอย่างอะ
แล้วลูกพี่ยังเด็กคือเด็กพวกนั้นคือเป็นเด็กโตไง

เล็กน่าจะเล็กสุดในกลุ่ม
ใช่ยังไม่เต็มสิบสามเลย
ถึงลูกเรามันจะไม่ดีแต่ยังไงก็เป็นลูกอะ

ไม่ใช่ดื้อไม่ใช่คนหัวแข็งไม่ใช่หัวรุนแรง
มันคิดไปได้หลายเรื่องอะพูดตรงอะลูกพี่มันก็มีพวกเด็กพวกนี้มันก็มีเรื่อง

ก็ต้องรอแล้วฮะในการที่จะแกะรอยของตำรวจนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กและเยาวชนทั้งสามคนนี้นะฮะ
เป็นฝีมือของใครนะฮะจากสภาพศพที่เจอตรงนี้มันก็คิดไปได้หมด
จะถูกยิงจากที่อื่นแล้วเอามาทิ้งตรงนี้
หรือว่าตรงนี้เขาก็อยู่ของเขาอะนะเขาก็จับกลุ่มมั่วสุมตรงนี้ อยู่แล้ว
จะก่อเหตุตรงนี้เลยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะอันนี้ต้องรอฟังตำรวจนะฮะความคืบหน้าทางคดีนะฮะ ครับ ค่ะ